ขณะที่ทีมสัตวแพทย์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ที่ยึดได้ที่จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวานนี้เบื้องต้นครับ
พบว่าเป็นจุดชำแหละเสือของขบวนการค้าสัตว์ป่า
แล้วก็อาจจะเชื่อมโยงกับเสือของกลางวัดป่าหลวงตะบัว

ในบ้านพักของนายธวัฒน์ขจรชัยกุล
หรือว่าเสียตรงในตะบนวังด้งอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
หลังจากที่เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่นำหมายสารเข้าตรวจค้น
พบเสือโครงสี่ตัวเป็นเพศผู้สองตัวเพศเมียอีกสองตัว

เมืองต้นเชื่อว่าบ้านหลังนี้เป็นจุดพักและชำแหละเสือ
เนื่องจากพบรอยเลือดเสือและโต๊ะสำหรับจับเสือขึงก่อนที่จะชำแหละ
ยานสัมปโนค้าเสือจริง
และอาจเชื่อมโยงไปถึงเสือโครงสามตัว

ซึ่งก็จะนำไปสู่การขยายผลตรวจสอบเส้นทางการค้า

จากนี้เจ้าหน้าที่ก็เตรียมบุกตรวจค้นจุดอื่นเพิ่มเติม
เชื่อว่ายังมีอีกหลายจุดเป็นแหล่งชำแหละเสือ
และมีส่วนเกี่ยวข้องกับเสือวัดป่าหลวงตาบัวครับ